ดูเรื่องสุดช็อกของสาวพนักงานโรงแรมคนนึงค่ะทิ้งบ้านนานหนึ่งเดือนหยุดปีใหม่ไง
กลับมาอีกทีโอ้โหบ้านยังอยู่นะคะ
แต่ของในบ้านไม่เหลือเลยสักชิ้นเดียวค่ะ นี่เขาหยุดเป็นเดือนเลยเหรอ?
งงไปหมดใช่ค่ะก็งงไปหมดเลยนะคะว่าของหายไปไหน
ตำรวจเขาบอกว่าเอ๊ะสงสัยหนุ่มคนข้างบ้านน่าจะเป็นผู้ต้องสงสัยเบอร์หนึ่ง
ก็รับแจ้งมานะคะว่ามีคนร้ายเนี่ยงัดเข้าไปขโมยของในบ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์เจ็ดทับหนึ่งห้า
เป็นบ้านในตำบลกระบี่น้อยอำเภอเมืองกระบี่ค่ะ
เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนพร้อมตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็เลยลงพื้นที่ตรวจสอบบ้านที่เกิดเหตุนะคะเป็นบ้านเช่า
สภาพบ้านก็คือเป็นห้องแถวประตูหลังบ้านเป็นประตูไม้ถูกทุบพัง
ข้าวของในบ้านถูกลื้อค้นกระจัดกระจาย
ตรวจสอบข้าวของภายในบ้านก็ถูกขโมยไปหลายรายการรวมแล้วหลายหมื่นบาทเลยค่ะ
ว่าเธอเช่าบ้านหลังนี้อยู่กับแฟนนุ่มทำขนมขาย
ต่อมาได้งานใหม่เป็นพนักงานโรงแรมเมื่อเดือนเศษที่ผ่านมา
ก็เลยย้ายที่ทำงานไปอยู่ที่ตำบลอ่าวนางค่ะ

จนกระทั่งหยุดยาวปีใหม่มีเวลาว่างจากงานก็เลยกลับมาบ้าน
กะจะเอาอุปกรณ์ทำขนมไปให้แม่

บ้านนี่เละเทะกระจุยกระจายไปหมดเลย
เรื่องต้นตำรวจสอบถามเพื่อนบ้านนะคะก็พบว่า
มีชายวัยรุ่นอายุประมาณ ยี่สิบ ปีค่ะอยู่ในบ้าน
ก็สอบถามชายคนนี้แต่เขาบอกว่าเขาไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลย

เจอปรินเตอร์แจ้งผู้เสียหายมาดูว่าเอ๊ะปรินเตอร์นี้ใช่ของที่บ้านไหม
ผู้เสียหายบอกว่าใช่นี่คือปรินเตอร์ที่หายไป
ชายวัยรุ่นก็บอกว่าเขาไม่ได้ขโมยนะ
เขาเอามาจากเพื่อนอีกคนนึงแต่ตำรวจไม่เชื่อค่ะ
ก็คุมตัวไปสอบสวนต่อที่สภ.เมืองกระบี่นะคะ

ต้องติดตามหาหลักฐานยืนยันก่อนค่ะว่า
เครื่องปริ้นต์ดังกล่าวเป็นของผู้เสียหายจริงหรือเปล่า
แล้วผู้ต้องสงสัยเนี่ยเป็นคนเอาไปจริงหรือเปล่า